ส่วนที่สุรินทร์นะครับก็มีเรื่องที่น่าสลดใจนะครับ

ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยแม่ก็ดันจนขึ้นมาได้

เขาขุดไว้ลึกแล้วก็กว้างด้วยนะครับอยู่ที่หมู่เก้าบ้านตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันนี้ เพื่อน ญาติพี่น้องก็มารดน้ำศพนางอารีรัฐหอมเนียนอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาการอำเภอกาบเชิงซึ่งจมน้ำสระเมื่อสักครู่นี้เสียชีวิต
เพราะว่าลงไปช่วยลูกชายวัยสิบเอ็ดปีที่กำลังจะจมน้ำ จุดเกิดเหตุก็เป็นการปรับที่ดินเพื่อทำสวนเกษตรของทางครอบครัวผู้ตายด้วยนะครับ
มีนายอำเภอกาบเชิงวันนี้ก็มาร่วมพิธีก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นบีดาของผู้ตายแล้วก็มีคนงาน
มาปรับที่ดินแถวจุดเกิดเหตุกันมาดูสระดูอะไรด้วย
ลูกชายอยู่ดีก็ตามภาษาเด็กเห็นสระน้ำก็เลยอยากจะเล่นน้ำ
ก็จะไปเล่นน้ำในสระที่ขุดนี่แหละ ผู้ตายก็พาลูกไปเพื่อจะพาไปเล่นน้ำ
ตอนที่เดินไปถึงขอบสระน้ำอยู่อยู่ลูกชายลื่นฮะแล้วก็ตกลงไปในสระแบบนี้นะครับ
ด้วยความที่เป็นห่วงลูก นางอารีรัตน์ก็กระโดดลงน้ำทันทีเพื่อไปช่วยลูก นี่ครับ
พอกระโดดลงไปได้แล้วคว้าตัวลูกได้แล้วก็ดันตัวลูกชายขึ้นมาจากน้ำ
จนลูกเนี่ยพ้นละไปอยู่ที่ขอบสระน้ำแต่ดินมันก็สูงมันก็ชันด้วยนะครับ
ลูกชายก็ปีนขึ้นไปบนขอบสระน้ำได้แล้วแต่ปรากฏว่าแม่ขึ้นไม่ไหวหมดแรง
แม่ก็กำลังจมน้ำต่อหน้าต่อตาลูกนะฮะลูกก็วิ่งไปบอกตานะครับ
ก็คือนายยงยุทธ์เนี่ยนะครับตามมาถึงก็เห็นลูกสาวโอ้โห
แต่ในสภาพก็คือ ลอยอยู่บนผิวน้ำแล้ว ก็ ลงไปช่วยกัน นะแล้วก็นำตัวขึ้นมา
แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
บิดาของผู้ตายบอกว่าเขาก็พยายามจะไปนำลูกสาวขึ้นมาบนขอบสระน้ำให้ได้นะครับ
แต่สระน้ำที่ขุดกันก็ลึกมากตัวเขาเองก็อายุมากแล้วเจ็ดสิบสี่ปี
ก็ทำได้ก็คือไปเรียกรถแบ็คโฮมาให้ช่วยกันยกร่างลูกสาวขึ้นมาจากสระน้ำ
ลูกชายเนี่ยอยากจะเล่นน้ำอยากจะอาบน้ำ
ก็เลยพาลูกไปลงอาบน้ำ อย่างเงี้ย
นะครับ พอลูกลงไปแล้วมันมันน่าจะเหมือน มันลึกมากกว่า
กลัวลูกจะจมน้ำตัวเองก็กระโดดลงไปด้วย

แกว่ายน้ำไม่เป็น เออก็มันชุดชุดไอ้ไอ้ไอ้กางเกงยีนด้วยมันก็น่า

จะลำบากอยู่ เออเป็นงั้นผมว่าแกจะช่วยลูกแล้วก็แกหมดแรง แกหมดแรง ครับ อืม ทีนี้ลูกก็ขึ้นมาได้ แล้วลุง อ๋อ พอไป ลูกขึ้นได้ ลูกขึ้นได้มาเรียกตา ให้ไปช่วยแม่ พอไปก็มันนิ่งแล้วอยู่นู่นแล้วจบแล้ว
ทางนายวิรนันทวีเกิดประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกาบเชิง
บอกว่าผู้ตายเนี่ยถือว่าเป็นข้าราชการน้ำดีนะครับ
ตั้งใจทำงานเวลามีกิจกรรมอะไรของพื้นที่
ก็มาช่วยเหลือช่วยงานอย่างเต็มที่
สร้างชื่อเสียงทั้งระดับอำเภอแล้วก็จังหวัดมาเยอะนะครับ
ชาวบ้านรักมากนะครับและที่สำคัญก็คือ
ทำหน้าที่แม่ได้ดีมากนะฮะ

จะมีพิธีชาปนกิจสิบสองตุลาคมนี้นะครับ
ที่วัดบ้านตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์